คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ อ่าเราจะไม่ไม่ได้เรียกว่า อี พี สี่สิบ พิเศษ
ธรรมดาครับเพราะเป็น อี พี สี่สิบจุดหนึ่ง ก่อนจะไปพูดเข้าเรื่องครับ ใช่
สวัสดีครับตะครับ อ่า ยังไงพี่บอยคืออันดับแรกก่อน สวัสดีครับบอยครับ
คนเห็นปกเนี่ยก็คงอะก็รู้อยู่แล้วหลุยโซเลส ใช่ไหม
อะ งงที่สอง หลุยส์ ซัวเรสเกี่ยวอะไรกับเลขสี่สิบงงที่สามอ่า
แล้วทำไมเป็นสี่สิบจุดหนึ่ง ใช่ใช่ คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ
เกิดขึ้นเมื่อเมื่อโอ้กี่ปีที่แล้วอะ ก็หลายปีอยู่นะ อ่า
นานแล้วนานแล้ว อ่าโซเลสไปอยู่ก็เออ ก็เจ็ดแปดปีได้ไหม
ใช่อยู่บาซ่า ย้ายบาซ่ามาอยู่ มาดริดอีก มาดริดเพราะบาซ่าก็อยู่ตั้งหกปีแล้ว
ใช่ใช่ ก็นานอะ นะครับ ก็ก็คือว่ามันเป็นเรื่องครั้งหนึ่งที่
ลุยโซเลส อืมเขาอยากย้ายทีม แล้วบังเอิญมีอาร์เซนอลไปยื่น อืม อ่า
ข้อเสนอ สี่สิบจุดหนึ่ง ล้าน สี่สิบ ล้านปอนด์กับอีกเศษหนึ่งปอนด์
อืม อืม อ่า ให้กับลิเวอร์พูล ก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข episode นี้ อืมนะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ episode ที่ สี่จุดหนึ่ง อะมันเป็น episode แรกๆที่
ผมวางเอาไว้ด้วยว่าจะต้องพูดเรื่องนี้ใน อี พี นี้ เออ อ่า ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้ว หวยล็อกอันนี้หวยล็อกมาก คือรู้สึกว่าถ้าแบบ หวยล็อก
ไม่ได้เล่าเรื่องนี้มันจะผิดรู้สึกผิดนะครับแล้วจริง
เรื่องเนี้ยรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะด้วย คืออ่า ดู จากสคริปต์แล้วเนี่ย
สคริปต์ประมาณสิบสี่หน้าแต่ว่าจริงมันมันยาวกว่านี้
แต่ว่าผม ทอนเนื้อหาออกไปเยอะมากแล้ว นะครับ ก็นั่นแหละครับ อืมอืม
ก็เป็นเรื่องราวของลุยโซเรสนะครับ เมื่อกี้ก็เล่า เรียกว่าไง
เรียกว่าเล่าตอนจบของเรื่อง อ่าไม่ใช่ตอนจบสิต้องบอกว่า อ่า
ของเรื่องที่มาที่มาเรื่องนี้แต่ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า
สุดท้ายโซเลสไม่ได้ไปอาเซนอนแล้วเขาไปบาเซโลน่าแต่ว่ามันมี in detail ที่ผมบอกว่ามันเยอะมาก
เดี๋ยวผมจะค่อยค่อยเล่าให้ฟัง นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย นะครับ
ต้อง เล่าไปถึงตอนช่วงเดือนตุลาคมปีสองพันสิบ ไกลเลยนะ
สิบสองปีที่แล้วเนาะ ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมันมีการเปลี่ยนแปลงของเจ้าของ
เข้าไปเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลต่อจากทอมฮิกและจอร์จยิเลต อืม
เอ เค เอ ปลิง เอ เค เอ ปลิงมะกันนะครับ เขาเรียกกันช่วงนั้น อืม
ก็ ก็อ่าจะ

คือจริงแฟนแมนยูก็ด่าด่าพร้อมกับแฟนลิเวอร์พูล

แล้วเป็นเรื่องเดียวที่แมนยูกับลิเวอร์พูลมีความเห็นร่วมเหมือนกัน
แล้วก็กอดคอกันได้ว่าเฮ้ยเจ้าของกูห่วยว่ะ

ดีขึ้นยังไม่ดีที่สุดแต่เราว่าดีขึ้น

มันมีเยอะกว่านั้นถ้าคนเชียร์ลิเวอร์ฟูลจะมีหลายอย่าง
ผลงานในสนามเขาก็เขาก็ค่อนข้างที่จะ spend budget ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นะครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับ
คนนี้แฟนลิเวอร์พูลน่าจะรู้จักก็คือ
เขามาทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์
ในต้นเดือนพฤศจิกายนปี
ซึ่งตำแหน่งหน้าที่ของการเป็นผอด้านกลยุทธ์ก็คือการสอดส่องมองหานักเตะฝีเท้าดีจากทั่วทุกมุมโลก อ่า
ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวปีนั้น
นะครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมาครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน
เคยเรียกท่านรองอยู่พักหนึ่ง เป็นคนที่ชูถ้วยเป็นคนชูถ้วยไปเรียบร้อย ท่านรองตอนนี้เป็น คนที่ชูถ้วย ครับ
มาพร้อมความหวังตอนนั้นเด็กหงทุกคนแบบเฮ้ยตัวนี้ต้องไม่ธรรมดา
ความหวังกูอยู่แค่ในเกมก็พอแล้วอะ เออเออจริง

ซึ่งแบบผลงานดีแป๊บนึงซื้อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แปลก
เด็กเกินไปด้วยมั้งผมว่านะนะครับ
ดีลนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นดีลที่มีความเสี่ยงสูงมาก นะครับ
มาก่อนแล้วนะไม่รู้เหมือนกัน หมั่นเขี้ยวหรือมันยังไง
คือกัดมาก่อนแล้วนะครับก็คือก่อนที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเพิ่งกระทำการกัดมานะครับ หนึ่งเดือนเออ
มากแต่ว่ามันเสี่ยงเว้ย ผลงานในสนามมันเสี่ยงคือผลงาน ฝีเท้า ดีแต่ในสนามมันพฤติกรรม มันไม่ดีอะ เออ เอามากัดทีแม่งเอออืม
คือฝีเท้ามันดีเกินไปมันดีมันดีจนอาจจะต้องยอมมองข้ามเรื่องนี้

เป็นดีลไม่แพง นะครับไม่แพง ก็เอาง่ายๆก็คือตอนแรกยังห้าสิบล้านอะ ใช่ไหมคือต่ำกว่าครึ่งๆเองอะ ไม่แพงอืม อืม
ปาดแบบเยอะมากนะครับ

จนมีช่วงหนึ่งถูกแซวว่าจะตกชั้นด้วย
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ไม่ดูก่อนหน้ายุคโซเลสอะ

แล้วก็เหมือนที่บอกไปครับก็คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยก็คือว่า
ซึ่งโซเลสบอกในภายหลังนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย

จะอยู่รับเงินฝั่งไหนก็ไม่เสียหาย
เขาขายอนาคต นะครับ อืมอืม
แล้วก็ถ้าเทียบกันแล้วน้ำหนัก เรื่องเอาเอาเรื่องของประวัติศาสตร์เข้ามาใส่เข้ามาด้วยเนี่ย
เบอร์เสื้อที่ว่างตอนนั้นว่างอยู่สามเบอร์
ก็คือหมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็สิบห้า
จะบอกว่าช่างกล้า ช่างกล้า
แต่ว่าจริงจะบอกว่าช่างกล้าก็ไม่ถูก

ใช่ครับก่อนที่จะมาทราบถึงความยิ่งใหญ่ของเบอร์เจ็ดในภายหลัง
มีใครอีกคนไหมที่ใส่เบอร์เจ็ด
จริงเบอร์เจ็ดแทบทุกสโมสรแหละที่ ที่จะเป็นเบอร์สำคัญ
มันไม่ได้เบอร์เจ็ดที่นี่

บังเอิญนะ แม่ เขาเรียกว่าถ้าสมัยนี้เรียกว่าไม่อ่านกรุ๊ปไลน์ใช่ไหม เออ อืม

ซึ่งเป็นค่าตัวที่โคตรแพงในเวลานั้นของเกาะอังกฤษ
ความฝันที่จะให้เจอหลาดเป็นหัวใจ

แล้วก็การจับคู่ระหว่างโซเรสกับแคโรมันไม่ work เลย

คนหนึ่งต้องการเล่นกลางอากาศคนหนึ่งต้องการแบบเล่นภาคพื้นดิน

คือสมัยก่อนมันทำได้ก็มีโอเว่นกับเฮสกี
ใช่ไหมแต่คู่เนี้ยคู่ซัวเรสกับคาโรมันไม่เข้ากันเลย
โอเว่นกับเฮสกีมันยังมีความเร็วเป็นจุดแข็งเหมือนกันมันยัง

แต่สองคนนี้ไม่คนละเรื่องเลย
คืออย่างน้อยเฮสกีพักบอลได้นะ
เออแคโรต้องไปหัดกัดกับแบบโซเลสแล้วล่ะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่า
ปัญหาอีกปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนั้นก็คือตัวของเคนนี่ดัลกลิชด้วย

มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีเลยของลิเวอร์พูล

เขาตกยุคจากฟุตบอลสมัยใหม่ไปไกลมากในสมัยนั้นนะ
แล้วถ้าเอาคุมแบบจริงจังมันคือการคุมคือคุมแบบปีเก้าแปดนะครับ
คือมันห่างแบบวงการฟุตบอลมาสิบสามปีอะ
คือจะบอกว่าห่างสิบสามปีแต่ว่าเขาอาจจะติดดูฟุตบอลมันไม่ใช่
มันต้องลงมันต้องลงไปคุมเองจริงด้วยในทุกสัปดาห์ซึ่งมันไม่ใช่

ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยจากดีลนี้
รวมถึงโซเลสก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ประโยชน์ด้วย

แล้วก็เป็นคนที่ปกป้องโซเรสจากเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ถูกโจมตี
เช่นเรื่องของการเหยียดผิว เอฟร่า นะครับ
มีเรื่องของการถูกสื่อด่าว่าพุ่งล้มโน่นนี่นั่น
ซึ่งคิงเคนนี่เป็นคนที่ปกป้องโซเรสมาตลอด
แต่ว่าเหตุผลด้านฟุตบอลแล้วโซเรสไม่เชื่อว่าคิงเคนนี่จะสามารถผลักดันให้เขาเป็นยอดนักเตะได้
เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือว่าตัวของคิงเคนนี่ค่อนข้างเอาไปแล้วกับวงการฟุตบอลสมัยนั้น ใช่
ซึ่งปัจจุบันเราก็เห็นได้แล้วว่าคิงเคนนี่ก็ไม่ได้คุมทีมไหนแล้ว
ก็อยู่อย่างเงี้ยมานั่งดู บอลมานั่งเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะปูชนียบุคคลเป็น มิ่งขวัญกำลังใจให้ลิเวอร์พูล ใช่ ใช่ ใช่
ที่เคารพรักอย่างเดียวอย่าลงมาคุมเลยมันไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยมันสาย
ไปแล้วเพราะว่าฟุตบอลตอนนี้มันยิ่งซับซ้อนกว่าเดิม

คือแค่ตอนสมัยปีแบบสองพันสิบกว่าๆเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งแล้วนะ

โลกทั้งโลกแม่งเปลี่ยนแบบ มันเกิดนะมันเกิดแอปพลิเคชันเกิดการฟังเพลงแบบที่ใหม่
เหมือนกันเลยสามปีนี้มันเหมือนกับ โอ้โห บอลมันไปเร็วมาก ของใหม่
แล้วก็ สวอนซีโรน่าตอนนั้น มาจากสวอนซี
เขาเรียกฟุตบอลของสวอนซีโรน่าเพราะคือเล่นแบบบาเซโลน่าเลย
เป็นทีมเล็กที่แบบสู้อะเออสู้อะนั่นแหละครับ
แต่ว่ามันก็มีปัญหาที่จะเล่าหลังจากนี้นะครับ
เพราะว่าจบที่อันดับเจ็ด แล้วก็แต้มห่างจากท็อปโฟร์ถึงสิบสามคะแนนนะครับ อืม อืม
ยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ นะครับ เยอะมากนะครับ อืม
แต่ว่าแบบอย่างลิเวอร์พูลมันไม่ควรจะหยุดอยู่ แค่นี้ ใช่

มันเป็นแบบช่วงก่อนพรีพามอะก่อนที่จะขึ้นสู่แบบจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลอะ คือมันก็น่ากังวลแหละในในมุม
ไม่รุ่งก็ล่วงคือถ้าไม่รุ่งก็คือได้แค่เนี้ย
เป็นคนขายฝันทั้งหมดเนี่ยก็ถูกไล่ออก
เท่านั้นยังไม่พอครับปัญหาเดิมมาอีกแล้วครับ อืม
หมั่นเขี้ยวแหละ หมั่น เขี้ยวหมั่นเขี้ยว แล้วอยากรับคมฟันเหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็ถูกแบนไปอีกสิบเกมนะ ครับ อ่า
คราวนี้มันเป็นปัญหารอบที่สองแล้วครั้งที่สองแล้ว
จริงมันก็มีครั้งที่สามด้วยนะในฟุตบอลโลก ก็มีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับก็ ทำให้เขาถูกโจมตีจากทั่วทุกสาทิศ
ในห่วงความคิดนั้นครับโซเลสบอกว่าอยากจะย้ายออกจากเกาะอังกฤษแล้ว อืม
คือพูดง่ายก็คืออยากหนีปัญหาละ เพราะว่า อืม
ผลงานของลิเวอร์พูลก็ไม่ดีอืม ผลงานส่วนตัวของตัวเองก็ไม่ดี
ไปทำเรื่องก่องามก่อเรื่องงามไว้เลยอะอย่างเงี้ย
งานส่วนตัวที่นอกสนามนะในสนามเล่นได้อยู่แหละแต่นอกสนามมันอะไรมัน
สนามนะเออเรียกว่าการเล่นนอกเกมแล้วกันเออเรียกว่านอกเกมแล้วกันครับก็
ทำให้โซเลสเนี่ยถูกจับจ้องจากปาปารัสซี่
แต่หมอเนี่ยมันขายได้ เออ ขายได้
โซเลสทำอะไรมันสามารถขายได้เพราะว่าหมอนี่เป็นตัวปัญหา
เป็นคนที่พร้อมจะสร้างเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นได้อะไร

นั่นคือสิ่งที่จะเกิดเรื่องสำคัญต่อจากนี้นะครับก็คือว่า
ในตอนที่ กำลังจะออกจากอายักษ์นะครับ

คนนี้ก็คือน้องชายแท้ของเป๊บกวาดิโอล่าเลยครับ อ่า
ลุยโซเลสเขาสามารถไปจากลิเวอร์พูลได้นะครับ
หากมีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามามากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ นะครับ อืม
นะครับ ปัญหามันก็เป็นลูกโซ่
มันทำให้ มันทำให้ทีมจำนวนมากอะ
มันการันตีได้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันใช้ได้นะ
มัน ไม่อยู่ในร่องในรอยอะ
คือถ้าคิดจะซื้อต้องคิดหนัก
ตาชั่งเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าคนที่คิดต่างนะครับคนนี้ชื่อว่าอาร์แซนเวนเกอร์
คนนี้คิดต่างสุดต่างหลายเรื่องด้วย
อยู่ในฐานะที่กำลังจะแข็งแกร่ง นะครับเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสอง นะครับ อืม
ได้เงินจากทางพูม่าอีกปีละสามสิบล้านปอนด์ก็คือสปอนเซอร์เสื้อแข่งนะครับ อืม
เกินไปเกินไปมันเกินไปนะตีสี่สิบห้าล้านยูโรตีกลมๆก็สี่สิบล้านปอนด์ ซึ่งแพง อืม
ว่าจริง เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแต่ ยกเลิกสัญญาได้เลย
จริงๆแล้วมันคือแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ว่าเนี่ยถ้าหากได้รับข้อเสนอ
ว่าตรงๆมันทุเรศก็คือ ยื่นข้อเสนอสี่สิบ ล้านกับอีกหนึ่งปอนด์ อืม
อ๋อเหรอ ใช่ทวิตด่าเลยนะครับ
คือว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้เงินก้อนสี่สิบล้านกับอีกหนึ่งปอนด์เนี่ยมันดูน่าขันน่าตลกก็จริง
ซึ่งคนในวงการฟุตบอลอย่างเขาหรือใครก็ตามเนี่ยก็เชื่อว่ามันไม่มีทางหรอก
แต่มันไม่ใช่ด้วยวิธีการอย่างนี้ นะครับ ก็มัน จาก เรียกไง อ่า

ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คือเนี่ยเวนเกอร์เขาก็บอกว่าต้องการที่จะ
ยื่นข้อเสนอประมาณนี้เพื่อให้เปิดโต๊ะเจรจา

ใช่ซึ่งเป็นการดูถูก อืม ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่โอเคกับเรื่องนี้มากนะครับ
ทางด้านริวภูก็เหมือนที่บอกไปก็คือว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความอิหลักอิเหลื่อนในการที่จะเก็บโซเลสแหละ
เพราะว่าโอ้โห ระเบิดเวลาลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เงินสี่สิบล้านปอนด์จริงๆมันก็เยอะนะสำหรับฟุตบอลสมัยนั้นนะครับ
แล้วก็ เพียงแต่ว่าทางลิเวอร์พูลเขาก็ไว้ท่ากันท่าไว้นิดหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นมันดันเกิดดีลการย้ายทีมของเอดินสันคาวานี่
จากนาโบลีสู่เปเชนะครับซึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านปอนด์
ทางลิเวอร์พูลก็เลยแบบเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแบบโซเลสฝีเท้าก็ไม่ได้ใกล้เคียงอะ ขออภัยฝีเท้าใกล้เคียงกับ คาวานี่ คนชาติเดียวกันด้วย ไม่ ได้ขี้เหร่ อ่า
การขายสี่สิบล้านปอนด์มันถูกไปนิดนึง ขอห้าสิบ โกงราคาขึ้นมาซะเฉย ถ้าได้ห้าสิบปล่อยเลยอะไรประมาณนี้นะครับแม้
การที่บอกว่านักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายจริงอะมีไว้ขาย
แต่แค่ราคาคุณยังไม่ถูกใจพอนะครับ ปั่นหุ้นอยู่มันคือการ
โซเลสก็คือราคาห้าสิบล้านปอนด์นั่นแหละ นะครับ
แต่ว่าที่ประชุมอัฟนอนเขาตกใจกับตัวเลขห้าสิบล้านปอนด์เพราะว่ามันโอ้ยมันสูงมาก
แล้วก็เหมือนที่บอกไปครับก็คือนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอลตอนนั้นมันคือ
จ่ายไม่ไหวเนี่ยคือแม้ว่าจะมีตังค์แต่ว่าเหมือนที่เรารู้ครับ
คือต่อให้เรามีตังค์แต่แบบมันก็ไม่ได้หมายว่าทุกอย่างต้องซื้อ
แล้วเรามาเห็นว่าเอ้ยราคามันเกินไป
กับระเบิดเวลาที่คุณแบบก็พวงอยู่เหมือนกัน

แต่คุณจะแบบมาตั้งราคานี้มันก็น่าเกลียดไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่บังเอิญว่าอาฟนอนดันไปใส่สี่สิบล้านปอนด์จากอีกหนึ่งปอนด์เนี่ย
มันทำให้การเปิดโต๊ะเจรจาระหว่างสองทีม มันยากแบบยากสุดๆเลยครับยากขึ้นนะ
เพราะว่าจริงจริงทางทางลิเวอร์พูลก็แทบจะไม่ไม่อยากคุยแล้วอะ อืม อ่า
อย่างนี้ไปเหม็นขี้หน้ากันแล้วแหละ ใช่ครับ ส่วนลุยโซเลสเองก็ก็ลำบาก อืม
นะครับลำบากไม่น้อยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าการย้ายไปอาร์เซนอลมันใช่ทางออกจริงๆหรือเปล่า
เพราะท้ายที่สุดแล้วการไปอาร์เซนอลก็คือการอยู่ในอังกฤษเหมือนเดิม อืม
ปัญหาเดิมมันก็ยังอยู่คือต่อให้ย้ายไปอาร์เซนอลเขาก็ต้องถูกถูกแบนอยู่ดี อืม
จากจำนวนที่ไปกัดอิวานโนวิชใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ ปัญหาปาปารัสซี่เหมือนเดิม อืม อืม
นะครับแล้วถ้าหากย้ายไปอาร์เซนอลน่ะ อืม
แฟนลิเวอร์พูลจะมองตัวโซเลสยังไง
อันนี้เขาก็ต้องคิดอีกนะครับ เตรียมโดนรังเกียจแน่นอน
คือ มันมันไดเลม่าครับจังหวะนี้มันไดเลม่าแต่ว่าเขาก็คิดในมุมกลับเหมือนกันว่า
แต่ถ้าอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอะมันก็ มันก็ไม่ไหวนะ อืม
ผลงานก็ไม่ไหวคิดในมุมกลับอีกก็บอกว่าเวนเกอร์เป็นคนที่สามารถ
จะผลักดันเขาได้ดีได้อย่างแน่นอน ในอีก มุมนึง อ่าใช่ ใช่
แล้วถ้าหากเขาทำผลงานได้ดีในชุดของเวนเกอร์ การที่จะไปเรอัล
หรือบาเซโลน่ามันเป็นเรื่องง่าย อืมนะครับโอ้ก็สุดท้ายก็คิดไม่ตก อืม
เพียงแต่ว่าจะคิดไม่ตกหรือยังไงก็ตามแต่ ลิเวอร์พูลไม่ขาย อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งการที่ลิเวอร์พูลไม่ขายนะครับ
มันก็ลากยาวมาจนถึงช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลเลยที่ต้องเดินทางไป
ออสเตรเลีย นะครับ ตอนเนี้ยสถานการณ์มันชัดเจนแล้วว่า
โซเลสไม่ได้ย้ายแน่ๆซึ่งนักเตะที่ที่จะย้ายในช่วง
หลังจากที่ pre-season กับทีมตัวเองไปแล้วอะมันยากมากที่จะย้ายอะ
มันหาได้น้อยมากนะครับ ก็คือ โซเลสก็หงุดหงิด
ุดหงิดมากเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้โหโอกาสย้ายทีม
ยากมากเลยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่นะครับ
ทำให้ทริปที่ไปออสเตรเลียนะครับ เป็นทริปที่ กระอักกระอ่วนนะ
ใช่แล้วก็หงุดหงิดมาก นะครับเพียงแต่ว่าความหงุดหงิดที่ว่านี้มันก็อยู่สายตาของอืม
พี่เบอร์แปด สตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเจอราร์ดจะเข้าไปคุยเรื่องของสัญญาการย้ายทีมกับเพื่อนร่วมทีมโดยตรงอะ อ่า
มันมันค่อนข้างผิดมารยาท อ่ามันไม่มันไม่สามารถทำได้เลยแหละ
มันไม่สามารถทำได้ เฮ้ยอย่าย้ายเลยอะไรคือมันพูดได้แหละว่าอย่าย้าย เดินไปเฮ้ยเฮ้ยนี่
แต่ว่าแบบ อาจจะไปดิวจริงจังอะ เออมันมันมันมันก็พูดยากนะครับ
สิ่งที่เจอหลาดทำได้อย่างเดียวคือการประคองสถานการณ์ ก็คือแบบพยายามที่แบบเอ้ย อืม
ถ้าโซเลสต้องเจอนักข่าวมารุมสัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็ผลักให้ออกไปก่อน
คือคือแบบพยายามกันท่าไม่ให้ไม่ให้เกิดอะไรที่มันมันจะ damage ต่อทีมนะครับ
ก็คือโซเลสก็ติดโทษแบนจากฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ตัว
ด้วยความที่ไม่ไม่เป็นมืออาชีพพอจากการ
สั่งให้โซเลสไปซ้อมเดี่ยว

หายโกรธเรียกว่าหายโกรธแล้วค่อยกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าเจอหลาดในฐานะกัปตันทีมก็ แล้วก็
เป็นคนกลางของเรื่องนี้ด้วยก็รู้สึกว่า มันมันเริ่มจะไม่ดีแล้ว

คือกองหน้าหมายเลขหนึ่งที่ขาดไม่ได้แล้ว
นะครับเรื่องแชมป์อะไม่ต้องพูดถึง
มันเป็นไปไม่ได้เลยตอนนั้น อืม
นะถ้าพูดกันจริงก็คือถ้าโซเลสกับเจอราชแบบ
ส่งข้อความนะครับไปหาโซเรสบอกว่าในช่วงเช้าก่อนที่จะเริ่มซ้อมเนี่ย
เรามาเปิดอกคุยกันดีกว่า อืมนะครับ อืม
แต่ว่าทางเจอราดก็บอกกับทางเบรนแดน ร็อดเจอร์โดยตรงว่า
พรุ่งนี้เช้าเขาจะคุยกับโซเรสนะ
เพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์นี้ให้ได้นะครับ

นะครับ ก็โซเรสเป็นฝ่ายที่บอกเจอหลาดว่า
เบนเดอร์โรเจอร์และลิเวอร์พูลโกหกเขามาตลอด อืม
เพราะว่าตอนแรกมีการตกลงกันแล้วว่าจะปล่อย ให้ย้ายทีม
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นจะยอมปล่อย
ทางด้านเจอราร์ดก็บอกว่า ขอให้โซเลสอดทนไปก่อน
คือถ้าโชว์ฟอร์มเทพอะ ตัวของเจอราร์ดมั่นใจว่าไม่ว่ายังไง
เพียงแต่ว่าถ้าโซเรสเลือกไปอาร์เซนอลตอนนี้ ตัวของเจอราร์ดเองก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะต้องไปสู้กับโซเรสในพรีเมียร์ลีกอีกเหรอมันก็ อาจจะเทียบได้กับ อืม

ก็ยังรักอยู่ ใช่นะครับ แหม่กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม
จะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอนะครับ

ทีมที่โซเลสอยากย้ายอาจจะติดต่อมาก็ได้
อันนี้ผมมองในมุมเจอหลาดก็คือคือ
เจอหลาดเขาทราบเหตุผลว่าความต้องการของโซเลส

แล้วที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีประโยคไหนเลยที่เจอหลาด
พูดว่าให้โซเลสอยู่จนแขวนสตั๊ด อืม
สาเหตุสำคัญมันง่ายมากก็คือว่าโซเลสเป็นคนอุลุกวัย

เพราะฉะนั้นแล้วจุดหมายปลายทางของนักเตะมันไม่อยู่กับลิเวอร์พูลแน่

และที่สำคัญด้วยความเป็นคนลาตินอเมริกา
มันมีความสัมพันธ์กับทีมจากสเปนมากกว่า นะครับ อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในอดีตในตอนที่เจอราร์ดกับตอเรสยังเล่นด้วยกันนะครับ
ตอเรสก็เคยมีความต้องการที่จะอยากเล่น ยู ซี แอล เหมือนกัน
นะครับ แล้วพอลิเวอร์พูลมันไม่สามารถที่จะให้สิ่งนั้นได้
ตอเลสก็ตัดสินใจที่จะ ไปเล่นกับเชลซี
แล้วจริงก็ต้องบอกว่าเจอราชเองก็เคยเกือบจะไปเชลซีถึงสองรอบ
นะครับด้วยเพราะว่าลิภูไม่สามารถให้ความสำเร็จได้เหมือนกัน
แต่ก็ตัดสินใจเพราะสุดท้ายแล้วเจอหลาดเป็นคนจากลิเวอร์พูลเอง
มันมันทำให้ตัดยากยากกว่าตอเลสตัดได้ยากกว่าตัวของโซเรส
ใช่ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เมื่อโซเลสครับ
ฟังคำอธิบายต่างๆอันยืดยาวของเจอราร์ดนะครับเขาก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมา
แต่ถามเจอราร์ดกลับไปว่า เจอราร์ดสามารถจัดการประชุมระหว่างตัวเขาเจอราร์ดและโรเจอร์ ตอนนี้ได้หรือเปล่า
ซึ่งเจอหลาดก็บอกว่าได้เดี๋ยวเขาติดต่อตอนนี้เลย
พร้อมกับส่งข้อความไปหาเบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วก็บอกว่า ต้องการที่จะจัดประชุมและขอให้ร็อดเจอร์
เรียกว่าไงดี การสนทนาครั้งนี้จะต้องเลือกคำในการพูดคุยให้ดีที่สุด อืม
นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันพังแน่ถ้าหากรอเจอร์โมโหหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ทุกอย่างมันจะพังทลายทันที ในการพูดคุยครั้งนั้น
เมื่อผ่านไปประมาณช่วงหนึ่งครับก็ ที่ออฟฟิศของเบนโรเจอร์ก็มีเจอราร์ดมีโรเจอร์มี ตัวของโซเรสนะครับ อืม
ก็มีการพูดคุยกันโดยที่เจอหลาดบอกในภายหลังว่าในวันนั้นนะครับในชั่วโมงการประชุมตอนนั้นเนี่ย
คนที่กังวลมากที่สุดก็คือเขา เพราะเขา กังวลจริงๆว่าถ้าหากการ เจรจาใช่แล้วการเจรจารอบเนี้ยมันไม่เป็นผลขึ้นมาเมื่อไหร่อะ อืม เขาเป็น ตัวกลางไง
มันพังแบบระนีระนาดแน่นอนนะครับ ก็ แต่ว่าความกังวลของเจอราร์ดก็ไม่เป็นผลไม่มีอะไร
เพราะสุดท้ายการพูดคุยสามคนในวันนั้นมันจบลงด้วยดี
นะครับก็คือว่าโซเลสจับมือกับรอเจอร์
ตัวของลอเจอร์ก็สัญญาว่าจะให้โซเลสกลับคืนสู่ทีม
ครับ จากนั้นไม่นานครับโซเลสก็ติดต่อไปยังเปเรกวาดิโอล่า
เพื่อบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะไปอาร์เซนอลแล้ว

นะครับบอกว่านักเตะไม่ต้องการไปอาร์เซนอลแล้ว
สิ่งที่โซเรสได้รับคำมั่นสัญญาเพิ่มเติมจากการพูดคุยสามคนในวันนั้นก็คือว่าโซเรสจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น อืม
พร้อมกับเงื่อนไขการย้ายทีมหลังจบฤดูกาล อืม
ไม่มีจุดหนึ่งเหรอ ไม่มีครับ

คือตีกลมสมมุติว่าโซเรสรับอยู่หนึ่งแสนโอซิลรับสองแสน
ใช่แต่ว่าอาร์เซนอลจ่ายดีลนี้แพงกว่าที่จ่ายกับโซเลสนะ ครับอืม
สุดท้ายโซเรสก็ได้ย้ายทีมในปีฤดูกาลสองพันสิบสี่นะครับ
ด้วยค่าตัวที่ลิเวอร์พูลยิ้มเลยครับแพงขึ้นครับหกสิบห้าล้านปอนด์ แพงกว่าเป้าเดิมสิบล้านนะครับ อืม
เกือบเฉลี่ยเฉลี่ย เฉลี่ยเกือบเกมละลูกอะ เกือบห่างกันอยู่นิดหน่อย ใช่
แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์ ในปีนั้นด้วยจริงๆถ้าเกิดโซเลสไม่อยู่คิดว่าคงไม่ถึง
แล้วเหมือนเขาต้องการโชว์ฟอร์มอะปีนึงเขาต้องการโชว์ฟอร์มจริง
ไห้แต่ไม่รู้ใครจำได้ไหมว่าแบบแมตช์แมตช์หลังจากเจอหลาดลื่น แมตช์นั้นไม่เป็นไร อีกแมตช์หนึ่งเรามาแพ้ แมตช์ นั้นโซเลสร้องไห้ อืม อืม

มันก็เลย คือเขาก็อินนะหมายถึงว่าเขาอยู่คือหลังจากที่คุยกับเจอราร์ดอะเชื่อว่าการความอินของเขาเพิ่มมาก ขึ้น ใช่ ใช่
เขาก็พยายามมุ่งมั่นเหมือนกับ อยากให้ทีมได้ไปต่อ
เพื่อให้ย้ายทีมมันสามารถทำได้เยอะแต่เขาไม่ทำ
ใช่เขาเลือกที่จะ ซื่อสัตว์กับแฟนบอล ใช้คำนี้
ก็เป็นเรื่องเรื่องดีนะแล้วก็เป็นจริงก็เป็นกองหน้าที่ ที่เมื่อกี้เราแซวกันเรื่องว่าเบอร์เจ็ดมีคน
เบอร์เจ็ดลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เป็นชื่อเขาอีกคนนั่นแหละ

ลิเวอร์ฟูลในฐานะเราเป็นแฟนลิเวอร์ฟูลเรายังเอา

ไม่แต่ว่าพอดีว่าเพราะเจมส์มิลเนอร์อาจจะแขวนสตั๊ดหรือเปล่า

นี่ไงสิบเอ็ดว่างไหม เอ้ย สิบเอ็ด

แล้วแล้วความตลกคือ ลืมซาร่าไปเลยนะ

ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ

โบนุชชี่มันแบบของจริงอะ นั่นแหละ ประมาณน้องๆมาเตลซี่อะครับ
เออเออโดนเตะนะเว้ย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงต่อจากเออ นั่นแหละครับ
แอตเลติโกมาดริด นะสำหรับโซเลสของ ในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ อืม ครับ
ก็มาลุ้นกัน นะครับ โอ้แต่ถ้ามาลิเวอร์พูลก็ welcome back นะ เออแล้วก็มาแขวน
สตั๊ดที่นี่ไปเลยอะ โอ้ยเท่ อืม แต่ฟุตบอลมันไม่สวยหรูอย่างนี้
เสมอไปหรอก มันโหดร้ายกว่านี้เยอะ อ่าใช่ อ้าวไม่แน่ก็เบอร์เจ็ด
แมนยูก็ยังกลับมาเลยก็เป็นไปได้ อืมอันนั้นพลังพลังภายในเยอะ อ่า
ก็เป็นเรื่องราวของหลุยโซเลส นะครับก็เป็นเรื่องราวหลุยโซเลสด้วย
แล้วก็เรื่องตลกตลกของ การยื่นข้อเสนอของอาร์เซนอล สี่สิบล้านปอนด์กับอีกหนึ่ง
ปอน คิดมาได้ เออ เออน่าดีดหูสักที นะ โอเคนะครับก็ ยังไงก็
ติดตามกันต่อไปว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรพี่บอยลองสปอยอีกสักหน่อยนึง
ก่อน อี พี ห้าเนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็นนักเตะที่มีโอกาสจะมีค่าตัว
หนึ่งร้อยล้านปอนด์คนต่อไปต่อจากกิริชที่เป็นคนอังกฤษนะอ่าคนนี้เป็นนักเตะ
ดาวรุ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเวลานี้ แล้วก็เป็นนักเตะที่ เรียกว่าเป็นนักเตะ
คนโปรดที่สุดของผมเวลานี้เลย ใช่ คนนี้เลยคนนี้เลย ใช่ เฮ้ย อืม
เดาไม่ยากสเตอร์ลิง เดาไม่ยากเดาไม่ยากคิดว่าเดาไม่ยาก คำว่าดาวรุ่งอังกฤษ คนนี้ ชอบมาก
แล้วดาวรุ่งอังกฤษที่เห็นว่าฟอร์มจะร้อยล้านได้ มันเรียกได้ว่า มันมีคนเดียว
มีคนเดียวจริงมัน มันแทบจะเรียกว่าไม่มีคนเดียว ยังไงก็ต้องเดาถูกแน่นอนครับ เดาถูก
มันเป็นคนอื่นไปไม่ได้แล้ว ใช่ใช่แล้วสี่สิบเอ็ดด้วยนะ อืม
มันชัดทุกอย่าง เออนะครับก็เดี๋ยวว่ากันใน อี พี หน้าว่า ชัดทุกอย่าง ครับผม
เราจะพูดอะไรเกี่ยวกับ เจ้าเด็กคนนี้นะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็คนนี้ ใช่ครับ
อาจจะต้องร่ำลากันไปก่อนเท่านี้นะครับก็ติดตามเราได้เหมือนเดิมนะครับ
บ่ายสองโมง วัน เสาร์นะครับก็ อี พี นี้ออกไปก็เริ่มไม่มีบอลดูกันละ วัน เสาร์
ใช่ ใช่ แล้วเราจะทำกับอะไรกับ episode ในช่วงที่ เริ่มจะเงียบเหงากันแล้ว
ไม่มีพรีเมียร์ลีกเตะไม่มีลีกอื่นเตะ หรือว่าเรา เรา ชวนเพื่อนเตะบอลแล้วก็มาพากกันเองใช่ไหม
ไม่รู้ เออ นะ ก็เป็นช่วงที่หงอยเหงาของ ของแฟนบอลแหละ นะ ก็ ก็ลุ้นๆกันไป อืม
อาจจะอะอย่างน้อยๆ ไทยลงไทยลีกอาจจะกลับมาเปิดก่อน อืม
ก็ดูกันไปก่อน เดี๋ยวหรือว่าเราอาจจะมีโปรเจกต์อื่น เออ เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำยังไงในช่วง
เงียบเหงาแบบนี้ อาจจะเบรก Extra Time ไปแป๊บนึงแล้วทำเอ่อเป็นตอนพิเศษ อืม อ่า
เพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ไหมไม่ไม่นี้คิดเร็ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันนอกรอบ ใช่
ใครมีข้อเสนอแนะยังไงก็ส่งมาได้หรือจะเป็นอัปเดตความเคลื่อนไหว อ่า
ตลาดซื้อขายก็ได้ ไม่รู้นะ เออมันมันยังมีอีกหลายช่องทางให้เล่น นะครับ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าว่าเราจะไปในทางไหน แต่ก็ยังติดตามต่อไปเหมือนเดิมนะครับอืม
ที่บอกบ่ายสองโมงวันเสาร์นะครับทางช่องทางที่คุณรับฟังพอดแคสต์นั่นแหละ
โกงบอกว่าสี่สิบกว่าไปเลยเป็นไง สี่สิบจุดหนึ่ง นะครับก็ นั่นแหละก็ยังไง ครับ

ก็ ไม่มีอะไรฝากแล้ว

ตามนี้ครับจะบอกให้ว่าดูบอลให้สนุกก็
ไม่มีบอลให้ดูก็
ติดตามตลาดการซื้อขายอย่างสนุกแล้วกันครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอดแคสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที